สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ผมก็ต้องขอขอบคุณบุคล
กรทุกท่านนะครับที่ ท่านมีความสามารถนะครับท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ
ท่านทราบว่า น้องๆที่ประสบภัยเนี่ย อยู่ข้างในเราต้องช่วยเขาออกมา
ทุกคนก็เสียสละที่มาทำนะครับ

นั้นฝึกมาเพื่อให้ทำงาน ในภาวะความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ
ดังนั้นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยนะครับ
หรือไม่ว่าแต่เป็นการเสียชีวิตเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเผชิญตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
เพราะเราฝึกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ขอเรียนให้ท่านทราบนะครับ
ก็ขอยืนยันว่าเราไม่เคยเสียขวัญนะครับ
กำลังพลของเรายังคงฮึกเหิม
กำลังพลพี่น้องเราเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เราจะไม่ให้ศูนย์เปล่า เราเดินหน้าต่อครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่ต้นรายการ
อย่างที่เราทราบข่าวตั้งแต่อาจจะเมื่อคืน
หรือว่าช่วงเช้ามืดตั้งแต่ข่าวตอนเช้า
นะคะก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้ที่เสียสละชีวิตนะคะ
เพื่อที่จะไปช่วยอีกสิบสามชีวิตอยู่ข้างใน
ถือว่าเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แล้วก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่เอาชีวิตแลกชีวิตล่ะค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไร
ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องหาสาเหตุให้ได้นะคะ
เพราะว่ายังมีคนอีกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนฝูง
ที่เป็นซิลอดีตซิลที่ยังต้องทำงานกันอยู่นะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียอีกนะคะ
ในขณะที่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นข่าวมีการพูดถึงนะคะว่า
โถงหนึ่งถึงโถงสามคือตั้งแต่ปากทางถ้ำถึงเข้าไปตรงโถงสาม
ซึ่งเป็นกองบัญชาการสามารถที่จะเดินได้แล้ว
เมื่อสักครู่นี้ลองให้โปรดิวเซอร์โทรศัพท์ถามหน่วยกู้ภัย
ซึ่งเป็นหน่วยสนับสนุนซิลอีกทีเนี่ยนะคะ
ถามว่าตกลงจนถึงตอนนี้มันเป็นข่าวนี้จริงไหมนะคะ
ก็เอาอย่างนี้ค่ะข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ

บอกว่าตั้งแต่โถงหนึ่งถึงโถงสามเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
ในขณะที่จากโถงสามถึงสามแยกอยู่ที่หกสิบเก้าเซนติเมตร
อันนี้ข้อมูลเนี่ยค่ะไม่ถึงห้านาทีก่อนเข้ารายการ
แต่ทีนี้การประเมินสถานการณ์ดิฉันก็ไม่แน่ใจค่ะว่า ห้าสิบห้า เซนติเมตรในพื้นที่นั้น
เซนติเมตรในพื้นที่นั้นมันแปลว่าอะไร
สำหรับคนที่ต้องทำงานอยู่หน้างาน
วันนี้เราจะคุยกับพี่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้มีเวลาน้อยเจอกันแป๊บเดียวนะคะ
วันนี้จะคุยกันอีกครั้งสำหรับประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
คุณเฉลิมพลหงยนต์สวัสดีค่ะพี่

คือเราพอมาเจอกันวันนี้มันมีจุดเปลี่ยนเรื่องของเรื่องของข่าวพอสมควรนะ
ใช่จริงเราก็หวั่นนะหวั่นเกี่ยวกับอากาศนี่แหละ
แต่ว่ายังยังไม่มีใครถามเรา คือ
คือตอนนี้เนี่ยนะคะรายละเอียดรายละเอียดที่จ่าแซมเสียชีวิตเนี่ยคือยังไม่ได้มีออกมาอย่างชัดเจนว่าเสียชีวิตจากลักษณะเหตุการณ์แบบไหนกันแน่

แต่บอกว่าเกิดช่วงไหนก็คือช่วงขากลับ
ใช่จากสามแยกมาโถงสาม
แล้วก็เพื่อนปั๊มแล้วปั๊มไม่ขึ้น

มันมันมีได้จากหลายสาเหตุเลยพี่ใหญ่

ซึ่งไม่น่าจะมีใครห่วงจ๋านะเพราะว่าแข็งแรงมาก

แต่ว่าถ้าอยู่ในถ้ำนานหลายวันเนี่ย
ซึ่งออกซิเจนยังน้อยด้วยข้างในเนี่ย

ใช่ครับ น่าจะน้อยเพราะคนเข้าไปเยอะ น้อย ค่ะ
อากาศก็แย่งกันหายใจ

ทีนี้มันจะมีอยู่สองสาเหตุ
ก็คือระหว่างที่ดำกลับ ประเมินอากาศไม่ถูก

เดี๋ยวนะอากาศภายนอกหรืออากาศในถัง

มันมีเกวัดอยู่แล้วครับ ว่ามีอากาศไหม

เราก็ต้องไปดมอากาศดูว่าอากาศเหม็นไหม

ไม่หมดก็ต้องดมดูว่าอากาศเสียไหมอากาศเหม็นไหม

จากเครื่องที่ไม่ได้เปลี่ยนฟิลเตอร์ คือกรองอากาศ

ซึ่งถ้าก่ออากาศแตก

มันก็ทำให้อากาศที่เข้าไปในในถังไม่สะอาด

เวลาไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยหรือหน่วยซิลเข้าไป
ก็แล้วแต่เนี่ยเวลาหายใจต้องใช้ถัง

หรือยังไงคะ จริงๆเราก็ดูยากนะ

เพราะฉะนั้นเกรดเนี่ยมันดูได้อยู่แล้วว่า

คือปกติเขาจะดูกันอยู่แล้วแหละคนดำน้ำใช่ไหมคะ
ซึ่งมันยังไงคะมันเป็นเครื่องที่แบบสามารถดึงมาดูได้เลย

ผมว่าอยู่ที่สายอากาศ
ผมว่าหน่วยซิลที่ใช้ถังอากาศเนี่ยน่าจะประเมินถูก

คือจริงเรื่องนี้สามารถตัดไปได้เลยไหมพี่ใหญ่

ข้อสองสมมุติว่าเปล่าออกซิเจนในถังข้างหลังเนี่ยไม่ได้หมด

ใช่ครับคือเสียอากาศเน่าอะครับ

หมายถึงตอนก่อนตอนบรรจุออกซิเจนลงในถัง

แล้วมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างที่มันทำให้มันเน่าคะ
ซึ่งเรากลับมาวันที่เจอเด็กเนอะ
ตอนที่เข้าไปก็เห็นข้างในบอกว่า
อากาศบางบางแท้งเหม็นมาก เหม็น
คำว่าเหม็นเนี่ยแปลว่ายังใช้หายใจได้อยู่ไหมพี่ใหญ่
ใช้ได้ใช้ได้ไหมไม่สมควรใช้
เพราะว่าถ้าใช้ไปนาน
มันจะทำปฏิกิริยาแก่เลือดเรา

เดี๋ยวนะไอ้ความเหม็นในถังอากาศ

ออกซิเจนน้อยลง ไม่พอ
ก็จะทำให้อากาศกลิ่นมันจะเหม็นเหมือนกลิ่นน้ำมันมะพร้าว

แต่ว่าถ้าเราจะทดลองดูก่อนที่เราจะดำก็ได้
ตัวนี้ลมก็จะออกมาถ้ามีกลิ่นเหม็นเราก็ไม่ใช้

ว่ามันเกิดมันมีอากาศเน่าในถังเราจริงหรือเปล่า

ก็ตรวจได้ถังของของซิลท่านนี้ก็ตรวจได้
พี่ถ้าสมมุติตรวจเสร็จแล้วเนี่ยแล้วยังไงอะ

จริงแล้วต้องปล่อยออกให้หมดแล้วก็ล้างแท้งเลยครับ

คือเวลาที่จะตรวจว่ามันเหม็นไม่เหม็น
มันมีอากาศเน่าอยู่ในถังที่เราใช้หรือไม่
มันตรวจตั้งแต่ก่อนใช้งานคือก่อนจะดำใช่ไหม
หรืออยู่ดีมันก็เน่าขึ้นมาระหว่างทางที่เราดำได้คะ
คือแท้งที่อยู่ในนั้นนะครับไม่ได้แท้งใหม่ทั้งหมด
ชุดแรกที่เรายังเขายังไม่ได้รับบริจาคเข้ามาก็เป็นแท้งเก่า
ซึ่งไม่รู้ว่าอากาศอัดไว้เมื่อไหร่

ถ้าไว้นานเกินไปเกินสามเดือนเนี่ยอากาศก็จะเริ่มเสีย
ก็ต้องดูแท้งอะครับว่าอาจจะก่ายไว้เมื่อไหร่
ได้ทำมาร์คไว้เปล่าว่าวันเวลาที่อัดต้องดูด้วย
หลักการพื้นฐานว่าถ้ามันจะเกิดมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ

ทีนี้พี่เดี๋ยวฉันอ่านมา
แรกด้วยเนี่ยนะคะคือดำบางทีโผล่ แล้วดำแล้วโผล่
อย่างนี้พี่ใหญ่เวลาจังหวะโผล่อะ
โผล่ขึ้นมาเนี่ยคือยังหายใจเอาอากาศในถังที่เราสะพายไป
หรือพอโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำปุ๊บเราหายใจตามปกติด้วยอากาศในถ้ำคะ
ก็ถ้าถ้าโผล่ได้ยาวก็เอาหายใจทางปกติได้
ถ้าโผล่ได้ยาวแต่ก็ต้องดูอากาศด้วยบางเบาหรือเปล่า

ก็ถ้าเราหายใจอึดอัดหายใจไม่ค่อยคล่องตัวอย่างนี้

ซึ่งแปลว่าจังหวะสมมุติว่าเราดำไปแล้วนะ
แล้วเราโผล่ได้ตรงที่ที่มันโผล่ในถ้ำนะ

ใช่ครับใช้จมูกดมใช้จมูกสูดเข้าไปว่ามีอากาศไหม
คือเรารู้เลยเหรอพี่ว่ามันเรียกบางเบาหรือมันไม่บางเบา
คือถ้ามันไม่มีเราก็หายใจเหมือนหายใจลำบากหายใจหอบถี่อย่างนี้

ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นปัญหาตั้งแต่ที่ลงไปกันวันแรกไหมคะ

เพราะวันนี้มีคนพูดทั้งเรื่องของระดับน้ำปริมาณน้ำที่น่าห่วง
กับอากาศในถ้ำ
อากาศในในถ้ำก็ ถ้าเราเข้าไปหลายๆคนเนี่ย

ซึ่งออกซิเจนข้างในก็น้อยอยู่แล้ว

ถ้าไม่ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งเราหายใจเข้าไป
ผมว่าหายใจลำบาก
แต่ถ้าอยู่ที่ สิบหกจุดห้า มีเครื่องวัดอยู่

เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเครื่องวัดเข้าไปวัด

คือวัดเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในอากาศ

พี่ใหญ่พี่ซิลที่อยู่หน้างาน

คือมันมีปัญหาไหมว่าคาร์บอนไดออกไซด์

ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวันที่ผ่านมา

เราอยู่แค่โถงสามเนี่ยเราก็หายใจปกติ
แต่ว่าที่เข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาดำยาวเข้าไปเลย
แล้วโผล่จุดไหนได้มั่งเพราะตอนนั้นน้ำเยอะ

แล้วก็ผมก็ไม่ได้ถามด้วยว่าอากาศดีไหมอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าเราเข้าไปหลายคนเข้าไปประกบเด็ก
โดยที่ว่าเด็กก็ต้องสูดอากาศออกซิเจนเข้าไปด้วยเนี่ย
ซึ่งเราไม่รู้ว่าอากาศมันมาจากตรงไหน
ถ้ามันมีอากาศน้อยเราก็ลำบาก
คือนี่ถึงเรื่องอากาศถึงเป็นสาเหตุที่หลายคนกังวล
ใช่ไหมคะที่วันแรกที่บอกว่าเอาอะไรนะ
เขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์ที่เอาเข้าไปดูดคาร์บอนไดออกไซด์
แล้วก็เอาเข้าไปเพิ่มออกซิเจนดิฉันเรียกถูกหรือเปล่า
ฟังมาเมื่อวานว่าจะใช้เครื่องอัดอากาศต่อสายยาวเข้าไป

เพราะว่าจริงแล้ว ใช้ถังถังที่โรงพยาบาลใช้ ทำไมล่ะ

แต่เรามาผ่านน้ำในถ้ำได้มันก็จะขึ้นมาประมาณสักยี่สิบ

แล้วมันไม่เหมือนกับตอนนี้ยังไงคะ?
ตอนนี้ผมว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วทีแรกวางแผนว่าจะใช้

แต่มีคนส่งข่าวมาว่าจะใช้เครื่องอัดอากาศเนี่ยต่อสายยาวๆเพื่อเพิ่มออกซิเจนในนั้น
แล้วต่อเครื่องเข้าไปมันไม่ดีไงพี่มันจะได้ต่อเนื่องไม่ต้องเสียเวลาขนอะ
ต่อเข้าไปสามกิโล แรงอัดจะไหวไหม
แรงอัดที่จะอัดอากาศเข้าไปไหวไหมสามกิโล
นี่คือที่พี่ใหญ่กังวล คือถ้าได้มันดีแน่ ใช่ครับ
แต่ถ้าใช้ถังง่ายกว่า ถังออกซิเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกเล็กๆก็ได้ครับ
ใช้ผ่านน้ำ จุ่มลงไปในน้ำอากาศมันก็ขึ้นมา อืม
ผ่านน้ำออกมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
พี่ใหญ่เวลาที่เราเห็นถังที่ซิลหรือว่าหน่วยสนับสนุน
หรือว่าพี่กู้ภัยเนี่ยนะที่เอาไว้ข้างหลังเนี่ย
น้ำหนักเขาเรียกบรรจุเท่าไหร่นะพี่
ถังนี้สิบเอ็ดลิตรบรรจุอากาศได้ประมาณสักสองร้อยบาร์ที่
เพราะว่าเราเป็นเมืองร้อนเราอัดได้แค่สองร้อยบาร์
งั้นถ้าอัดมากเกินไปเนื้อโลหะที่ใช้ประกอบถัง
มันก็จะเกิดอาการล้ามันก็อายุการใช้งานก็จะสั้นขึ้น
เอางี้คือถังขนาดที่ว่านี้เนี่ยหายใจได้กี่ชั่วโมงคะ?
ถ้าเป็นน้ำ สามสิบ เมตร โดยหายใจปกติได้ประมาณ สี่สิบห้า นาที
สี่สิบห้านาที น้ำสามสิบเมตรแปลว่าแปลว่าลึกหรือตื้น

แล้วในถ้ำได้เรียกว่าลึกหรือตื้น?
ตื้น แต่ว่ากระแสน้ำอีกแหละที่เราต้องสู้กระแสน้ำต้องออกแรงเยอะ ตื้น
ต้องหายใจหอบถี่อย่างนี้ มันก็จะใช้เยอะ ใช่ใช่
เวลาเราถึงเราจะแบบสูดแรงใช่ไหม
ใช่ครับเราก็จะสุดแรงใช่ครับมันก็จะเปลืองอากาศ
เพราะถ้าใช้กำลังเยอะเนี่ยเราก็ต้องสูดแรง
แล้วน้ำหนักมันเท่าไหร่น้ำหนักมันคิดเป็นกิโลกรัมได้ไหม
เหมือนคนแบกอะแบกอะไรไว้ที่หลังกิโลกรัม

แต่ก็จะมีแบ็คแพคมีเลกูเลเตอร์

มันเป็นอุปสรรคได้เพราะว่าน้ำ เราลอยตัวเป็นกลางไม่ได้ อะ

เพราะว่าส่วนมากเขาใช้ backpack ใช้ back

แพ็คก็คือเป็นตัวที่ใส่ถังโดยเฉพาะ
แต่ไม่มีถุงลมไม่มีถุงพยุงตัว
เพราะฉะนั้นการปรับการลอยตัวไม่ได้

ใช่ครับด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ที่แคบ
เลยใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกของนักดำน้ำได้ไม่เต็ม ที่ อ่า คือเนื้อเนื้อ
คือเนื้อที่เราประกอบถังเนี่ย
ถ้ามันกว้างหรือมันเกะกะเกินไปพลุงพลังเกินไป

ขอกลับมาเรื่องที่บอกว่า

มันมาจากอากาศที่มันไม่บริสุทธิ์หรือเปล่าในถัง ครับ

คือสามารถทดสอบก่อนได้ว่ามันมีออกซิเจนพอไหม

มันมีลักษณะการดำน้ำแบบไหนไหมพี่ใหญ่ที่

หมดสติโดยที่แม้กระทั่งคนที่
เก่งมากฝึกมาเยอะประสบการณ์สูงเนี่ย
อาจจะไม่รู้ตัวแล้วสลบไปเลย

มันจะทำปฏิกิริยากับเส้นเลือดเรากับสมองเรา

คือเวลาเราบอกว่าอากาศเสียอากาศเน่าจากถังเนี่ย

ใช้โดมเอาก่อนที่จะลง เออแต่ต้อง

อันนี้ต้องรอคนที่ตรวจสอบอย่างเป็นทางการ

ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาพี่ใหญ่

คนนอกไม่รู้พื้นที่เป็นอย่างไร

คุณผู้ชมคะเราคุยกับดรธเนธวีระสิริ
อาจารย์เป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

อาจารย์ระดับน้ำในถ้ำตอนนี้เนี่ย
รายงานมาถึงอาจารย์ว่าระดับน้ำลดลงเยอะไหมคะ

ที่เรียงลำดับกันตามความสูงไล่

เพราะฉะนั้นเวลาลดจริงเนี่ยน้ำเวลาลด
มันจะลดจากด้านหลังไม่ใช่ลดจากด้านหน้า

เวลาโทรสูบเนี่ยด้านหลังจะลดก่อน
ด้านหน้าออกจริงแต่ด้านหลังจะลด

ด้านหน้าจะรถควบให้เห็นชัดเจนมาก
แป๊บเดียวข้างหลังข้างหน้าจะจะลดจนเกือบแห้งเลย

มันเป็นเป็นสเต็ปอย่างนี้เข้าไปถึงสามโถงแล้ว

น้ำที่จะไหลลงไปในช่องลอยแตกด้านหลัง

เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเอ่อ
เราก็จะบอกได้เลยว่ามันไม่เติมแล้ว
ต่อให้ฝนตกมามันจะเติมก็ไม่มาก

เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการสูบน้ำตอนนี้ดีมาก

เท่ากับว่าตามข่าวที่มีออกมาวันนี้เนี่ยคือโถงหนึ่งโถงสองโถงสามด้านหน้าเนี่ยคือลด ครับครับ ลดลงไปเยอะอะเดินได้ อ่าใช่ใช่คือข่าวนี้ยืนยันเลย
ไหมคะอาจารย์ว่าเดินได้แล้ว อ่าอาจารย์ขาแล้วทีนี้จากจากตรงสามแยกเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่จากโถงสามไปถึงสามแยกก็ลดลงเยอะแล้วถูกไหมคะ ยืนยันผมดูอยู่ เอ่อเขายังเติมถูกเติมมาจากด้านหลังแต่ว่ามันคงตัวคำว่าคงตัวนี่แสดงว่าด้านหลังเนี่ยกำลังลด คือนึกถึงนึกนึกถึงสภาพขันน้ำที่เรียงตามขั้นบันไดอย่างเงี้ย นะครับเวลามันล้นมันก็จะล้นจากขันบนมาเรื่อยถ้ามีการเติม อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
น้ำนึกภาพออกนะฮะ มันจะเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยเติมมาเรื่อยมาเติมที่โถงหน้าเราสูบโถงหน้าออกไอ้ข้างหลังก็เติมมาเรื่อยเติมค่ะอาจารย์
เลยเพราะฉะนั้นตัวรถจริงๆมันอยู่หลังนะฮะ ตอนนี้พอเมื่อใดก็ตามที่ตัวหลังเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยลดลงต่ำกว่า curb อะ หรือขอบขันเนี่ยไอตัวหน้าจะลดทั่วไปเลยอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เรา อ๋ออาจารย์คือ
ได้ชัดตั้งแต่โถงหนึ่งโถงสองโถงสามแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รอไอ้โถงที่จะไปถึงแยกเนี่ยนะครับสามแยกเนี่ยถ้าเกิดด้านหลังลดต่ำกว่าขอบขันมันเองเนี่ยด้านไอ้พันห้านี่ก็จะลดท่วมเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เราหยุดหยุดการเติมน้ำที่ปลายถ้ำแล้ว เรา หยุดการเติมน้ำที่ปลายถ้ำแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะอาจารย์คะตัวเลขเป็นแบบนี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการเราไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอ่อเรา โทรหากู้ภัยในพื้น ครับ
ว่า โถงหนึ่ง โถงสองโถงสามเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตร อ่าใช่ไหม อาจารย์ตรงกัน นะ คะอะต่อมาโถงสามถึงสามแยกเนี่ยอยู่ที่หกสิบเก้าเซนติเมตรอันนี้ตรงกันไหมคะ ครับ ผม อ่าเราเดินได้แล้วฮะเรา เดินได้แล้วฮะ ฮะตอนนี้เออผมไม่ทราบตัวเลขนะ ครับไม่ทราบตัวเลขตัวนี้แต่ว่าอ่าอ่า
ยืนยันว่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จเราลุกคืบหน้าไปด้านหน้าเหมือนเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ที่ผมอยู่ด้วย
นะครับ แต่ตอนนั้น เนี่ย capacity ในการสูบน้ำเนี่ยมันไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้นี่ประมาณสามเกือบสี่เท่าอะของครั้ง ที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยฝนตกลงมาสองวันสองคืนมันชุ่มมาเลยผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะฉะนั้นเราจำเหตุการณ์นั้นได้ ค่ะ ค่ะ
คืบกลับไปที่ตำแหน่งเดิมแล้วลุกขึ้นเลยก็ไประดับหนึ่งแล้วด้วยนะครับก็คาดหวังว่า
จะสามารถคอนโทรลลักษณะแบบนี้นะครับไปได้แล้วก็จะลดลงไปตามลำดับครับ
คือด้านหน้ามันลดเสร็จแล้วเอางี้เอาเข้าไปในโถงที่จะไปหาหมูป่าเลยอาจารย์คืออาจารย์
คิดว่าเราจะเห็นระดับน้ำที่ลดอย่างชัดเจนเพื่อเข้าไปที่ตัวหมูป่าเนี่ยอีกอีกสักนานแค่ไหนคะ เออผมผมไม่สามารถบอกประเมินได้ แต่ตอนนี้ยืนยันว่าเอ่อเอ่อด้านด้านหลังเนี่ย
มันน่าจะลดเนื่องจากว่าอะไรครับเพราะด้านหน้าเนี่ยมันแห้งลงต่ำ
ลำดับ เพราะฉะนั้นด้านหลังพูดง่ายๆเราลุกขึ้นไปทีละทีละทีละทีละโถงทีละโถงเนี่ยนะครับ แสดงว่าด้านหลังเนี่ยมันลดลงมาลดลงมาตามลำดับแล้ว เพราะว่าเราไม่เราเอ่อทางเอ่อกรมชลสุพนาอุทยานแล้วก็เชฟรอนเนี่ยเข้าไปช่วยกัน ทำ สะพานข้ามด้านหลังน้ำไม่เติมด้านหลัง ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เมื่อไม่เติมเข้ามาด้านหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะลดลงได้ตามลำดับอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราไม่ปิดด้านหลังเนี่ยป่านนี้ยังยังยังสู้ อาจารย์คะ
โถงสามไม่ได้โถงสามก็ยังแย่อยู่ โอ้แต่แล้วกลับขอบคุณทุกแรงงานเลยนะคะ ที่ช่วยกันนะ
อาจารย์ถามเผื่อนะถามเผื่อสมมุติว่าถ้าฝนตก ต่อเนื่อง แล้วเผลอเผื่อบางวันตกมากกว่าแล้วต่อเนื่องคำถามคือเราน่าจะรักษาระดับแบบ
แม้ว่าน้ำฝนจะเติมมา เท่าที่ประเมินกันตอนนี้น่าจะได้เพราะเพราะว่าเราทุกทีเราไม่เคยเบี่ยง
ทางน้ำไม่เคย ทำทาง ร่องที่เติมน้ำที่น้ำจะจมลงไปอันอันอันแรกเลยนะครับแต่ตอนนี้ เราทำแล้ว อันที่สอง คือ เมื่อก่อนตอนที่ผ่านมาเนี่ย อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นปริมาณการ capacity ของการสูบน้ำเรายังไม่เยอะแต่
มากครับ ค่ะ อาจารย์ค่ะรบกวนแค่นี้กราบขอบพระคุณค่ะ ขออภัยที่รบกวน
บางทีเวลาให้สัมภาษณ์หอบด้วยนะคะคุณผู้ชม

แม้กระทั่งโถงสามก็แห้ง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูโถงสามกับสามแยกก่อนว่า

เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานที่พี่ใหญ่มาเล่าเนี่ย
พี่รับผิดชอบถึงสุดโถงสามใช่ไหม

จังหวะตอนที่แบบต้องลากถังเข้าไปกันด้วยใช่ไหม

เป็นแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหจะร่นระยะเวลาไปเยอะใช่ไหม?

จากจากโถงสามไปสามแยกเนี่ย

ขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้ามันมีที่พักมั่ง

เขาจะต้องเกือบเกือบแห้งหรือแห้งเลยยิ่งดี ค่ะ

ที่อาจารย์ธเนธบอกว่าน่าจะเป็นตัวเลขเดียวกัน

แต่ทีนี้ตัวเลขอีกหนึ่งตัวเลขที่เราบอกไว้

แต่ก็พอจะเห็นว่ามันลดไปด้วยกัน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาความทรงจำของพี่นะคะ
ถ้าโถงสามถึงโถงสามไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วนะ
เอาเท่าที่พี่ทราบทั้งที่พี่เข้าไปถึงเอง

จากโถงสามไปหมูป่า
ยังมีอุปสรรคอะไรที่ต้องเจออีกสักครู่
จากจุดที่ยากมันคือสามแยกถูกไหมพี่ใหญ่

จากโถงสามจะไปสามแยกก็ยาวแล้ว อืม
พัทยาก็เข้าไปตรงเนินนมสาวอีกสี่ร้อยเมตร

สมมุตินะคะว่าถ้าสมมุติเราสามารถสู้ได้

พี่คิดว่าลงสักเท่าไหร่ที่จะแบบง่ายแล้ว
ต้องดูความลึกตรงนั้นว่าห้าเมตรเจ็ดเมตรอะไรอย่างนี้
ถ้าเรารอคอยได้ออกมาได้ไกล
เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค
เรามุดออกมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของระยะทางทั้งหมด

ก็รอเยอะเหมือนกันนะ ต้องลอยออกมาให้ได้เยอะๆ

คือเห็นจากคลิปอะเพราะว่ามันมันแบบมันแค่นี้
ใช่ครับบางที่บางที่ก็หินมันยื่นลงมาต่ำ
บางที่ก็สูงซึ่งเราก็ต้องคอยมุด

เพราะถึงแม้ว่าจะต้องมีจุดมุดมันก็มุดแป๊บเดียว

คือถ้าน้ำมันสูงมันจะมุดยาว

ซึ่งไอ้จังหวะมุดเนี่ยที่พี่ใหญ่กลัวก็คือคือ

ครูสอนดำน้ำคือกลัวอาการแบบตื่นตระหนก

มันเกิดจับหน้ากากหรือทำอะไรไม่ถูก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

พี่ใหญ่สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนดำน้ำมาเลยนะคะ
แล้วระดับน้ำลดมาแบบ พอจะลอยคอออกมาได้
คือแบบเนี่ยต่ำกว่ากระเดือกตลอดเนี่ยนะต่ำกว่ากระเดือก

พาเด็กมาหัดลองดำดูที่แคบมั่ง

เด็กกล้าทำไหมแล้วทำได้แบบตื่นเต้นไหม
ก็ออกมาสัมภาษณ์ก่อนว่าทำได้ไหม
เราก็ดูการกระทำของตื่นเต้นไหมเอามาซ้อมก่อน
ซึ่งมันมีช่องที่มุดอยู่แล้วก็ลองมุดดู

ลองมุดเลยเหรอ ใช่ครับลองมุดดูไม่ต้องยาว
ก็ใช้สักห้าเมตรสิบเมตรอะไรอย่างนี้

สมมุตินะลอยคอได้ระดับนี้คือแบบ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจอันนี้อาจจะเป็นพื้นที่สามารถเดินได้ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
อยู่แบบต่ำกว่ากระเดือกลงมาอยู่สักประมาณไหล่เราอย่างนี้
คืออย่างนี้ บางที บางทีเราก็ต้องมุดนะ คือคน อ่า

เห็นลอยอย่างนี้ได้บางทีเราต้องมุดลงไป

คนที่นำเข้าไปทีแรกก็จะมีเชือกไกด์ไลน์

เนี่ยเชือกนี้เรียกเชือกไกด์ไลน์ใช่ไหม เชือกนำทางใช่ไหม ใช่ครับ ใช้เชือกนำทาง

มุดเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องมุดลึกอย่างเดียวคือบางที
นิดเดียวมันก็เรียกมุดแล้วเพราะหินงอกมันย้อยลงมาเยอะใช่ไหม ใช่ครับ
มันต้องมุดลงไปอีก พี่คนไม่เคยเรียนดำน้ำเนี่ยถ้าต้องเจอแบบอย่างเงี้ยอาจจะปริมปริมจมูกอย่างเงี้ยแพนิคได้ไหม

เพราะมันหายใจได้มันมองเห็นใช่ไหมคะ

แล้วก็ไปวางแบบแท่งอะไรนะแท่งเรืองแสงเหรอคะพี่?
ที่เราจะแฝนไปเรื่อย ค่ะ
คือตอนนี้สิ่งที่ทำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเลย
ทั้งกู้ภัยทั้งหน่วยซิลช่วยกัน

แล้วก็วางจุดที่มีการเปลี่ยนถังออกซิเจน

แล้วก็มีแท่งเขาเรียกอะไรแท่ง

เพราะว่าแท่งเรืองแสงถ้าคนเคยเข้าแล้วอะ

พอหักโป๊ะให้มันเรืองแสง

โอ้โหงี้ก็เปลี่ยนกันหน้ามืดเลยนะ

แต่ว่ามันก็แค่เริ่ม
ประสิทธิภาพก็น้อยลงด้อยลง drop ลง
แค่นั้นแต่ก็ยังเรืองแสงอยู่

พี่ใหญ่เอาอย่างนี้เราคุยกันเราได้ข้อมูลจากอาจารย์ธเนธ

เอาจนถึงตอนนี้ให้พี่ใหญ่ประเมินว่า
หลังจากนี้สิ่งที่ห่วงอันดับที่หนึ่ง
ในเรื่องของการพาหมูป่าออกมาคือ

แต่ว่ายังไม่รู้ว่าโถงสามจากสามแยกเนี่ยจะใช้เวลานานไหม

ธรรมชาติอำนวยให้โอกาสเราแล้วเรารีบทำ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำช้า ถ้าฝนตกลงมา

เดี๋ยวเราตามข่าวพร้อมกันอีกพี่ใหญ่อาจจะได้คุยกันอีกนะคะ

ถ้าเรียกตัวผมบินขึ้นไปทันทีครับ อ่า
ขอให้เขาเรียกพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอโทรศัพท์แทน

ขอแสงความเสียใจกับผู้สูญเสียแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
และยังเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่หน้างาน

อาจจะไม่รู้ชื่อกันเลยก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ

จากคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ